เลขที่คนให้ความสนใจเช่นเดียวกันก็คือคดีดังตอนนี้เลย
ก็คือน้องชมพู่นะคะอันนี้นะคะนายจักรพันธ์การสมพรส
หรือแจ็คกุมารทองค่ะก็ก่อนหน้านี้นะ
เคยเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับคนร้ายเนี่ยอาจจะมีการสะกดวิญญาณน้องชมพู่
เพื่อลดกำลังพลังงานวิญญาณของน้องชมพู่ให้วิญญาณลืมว่าใครเป็นคนฆ่า
แล้วก็ให้ข้อมูลนะคะบอกว่าอันนี้เป็นข้อมูลของคุณแจ็คนะ
คุณแจ๊คบอกเฉยนะไม่ได้เป็นข้อมูลจากทางตำรวจแต่อย่างใดนะคะ
คุณแจ๊คบอกว่าคนที่ทำร้ายน้องชมพู่มีหนึ่งคนมีคนช่วยปกปิดอีกหนึ่งคน
โดยผู้ที่ลงมือทำร้ายน้องชมพู่เป็นวัยกลางคนมีความรู้เกี่ยวกับศัยศาสตร์
ไม่ใกล้ไม่ไกลเป็นคนใกล้ตัวนั่นแหละซึ่งมีตัวเลขชุดหนึ่ง
ซึ่งมันมาเกี่ยวข้องกับคนร้ายนะคะโดยเปิดเผยว่าอาจจะเป็นเลขอายุ
ระยะทางบ้านเลขที่หมายเลขโทรศัพท์เลขบัตรประชาชน
แต่มีความเกี่ยวข้องกับคนร้ายแน่นอนและตอนนี้ใกล้จะรู้ตัวคนร้ายแล้ว
ซึ่งตัวเลขที่เห็นคุณแจ๊คบอกคุณแจ๊คเห็นนะ
คุณแจ๊คเห็นตัวเลขเนี่ยหกเจ็ดซึ่งตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
อัศจรรย์เขาบอกแบบนี้ค่ะ ส่วนตัวเลขที่ไปตรงกับเลขทะเบียนรถของพระเตือนชัย
เดินทางไปที่วัดถ้ำจานครูภูหินต่าง ในจังหวัดมุกดาหาร มีชาวบ้านออกมาบอกว่า
ที่พระเดือนชัยเนี่ยจะไปรับกิจนิมนต์ต่างพื้นที่ได้พูดใบ้เรื่องตัวเลขไว้ว่า
ศูนย์ เจ็ดหกสี่ ซึ่งเลขศูนย์แปดศูนย์เป็นเลขที่พระเดือนชัยเห็น
ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มที่บอกว่าเจ็ดหกสี่หกสี่เนี่ยมันไปตรงกับเลขท้ายสองตัวไง

เป็นเลขทะเบียนรถของพระเดือนชัย
คือทะเบียนรถเลขท้ายออกหกสี่
นี่เป็นกลุ่มตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคดีดังนะคะ